คุณผู้ชมค่ะมาดูนิดนึงละกันสมัยเนี้ยนะใครเป็นนักรีวิวเนี่ย
ถือบอกเลยว่าโกยทรัพย์ได้ดีทีเดียวเหมือนคุณแจ๊ดชวนชื่นบอกเลยนะคะ
เป็นนักรีวิวเหลือเกินแต่ว่าแจ๊ดนะจ๊ะจะลีลาเนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอน
เดี๋ยวเราไปดูนิดนึงก็แล้วกันนะคะ
เรื่องแฟชั่นไว้ใจแจ๊ดเลยจ้า บอกเลยสายแฟชั่นเนี่ยจัดจ้านมากๆนะคะ
เขาเรียกว่าเป็นผู้ที่แบบนำมาก่อนใครนำมาก่อนการเลย
เรียกว่าถ้าใครอยากจะอัปเดตเทรนด์แฟชั่นนะโอ้โหให้ติดตามจากหนุ่มแจ๊ดนี่แหละ
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อนี่กางเกงนี่โอ้โหยังมีรองเท้าและเครื่องประดับด้วย
ถ้าโพสต์เขาจังเลย แบบขายกางเกงจ้าอะไรอย่างเงี้ยเออเทรนไหนมาแรงก็จัดหมดนะคะ
และล่าสุดค่ะก็รีวิวแล้วกันรีวิวกางเกงยังไงให้มีคนซื้อไปดูจ้า

นิดนึงนะพี่คราวหน้าด้านหลังเห็นแล้วด้านหน้ายังไม่เห็น
โอ้โหไปถามพี่แจงเอา
อย่าเลยอย่าเลยฉันเคยนะ

โอ้โหก็เวลานางชอบแกล้งอย่างนี้ให้ดูหน้าดูหลังเนี่ยแหละ

ก็อาจจะได้แต่ว่าพี่แจงอาจจะซื้อเป็นคนแรกก็ได้นะ